ที่เขาว่าอยากมีความสุขกัน
ก็ต้องหาอะไรทำกิจกรรมยอดฮิตของวัยรุ่น

นั่นไงเขาก็เล่นอย่างมีความสุขอะเนาะ
ไม่ใช่คนนะที่ชอบเล่นนะ
สัตว์เขาก็ชอบเล่นด้วยเหมือนกันนะครับ

ไม่ได้มีบทไม่ได้มีอะไรเลยเพราะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

สิ่งที่เห็นอยู่นี้น้องใบตองเข้าสุภาษิตโบราณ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

ตัวนั้นเขาเป็นโค้ชเวลาคนเล่นกันมันจะยืนมองเฝ้า

มันน่าจะรอว่าเออเมื่อไหร่จะเอาอาหารมาให้มันกิน

เล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยและทุกเชื้อชาติศาสนา